สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ก็มีประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายออกมาแล้วนะครับ
สำหรับนักเตะชุดที่จะลุยศึกชัยนาธครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั
คมนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ประกาศรายชื่อ สามสิบ ผู้เล่นชุดแรกออกมาก่อนหน้านี้
อยู่ในรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายด้วย อย่างเช่น สารัชอยู่เย็น นฤบดินทร์ วีรวัฒโนดม
นัตตะพลมลพันธ์และพีรดลชำรัศมีนะครับ
ไปดูกันหน่อยดีครับว่ามีใครกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ
ก็มีศิวลักษ์เทศสูงเนินชัดชัยบุตรพรม ยืนพื้นสองคนนี้นะครับ
อีกคนก็มีวรวุฒิศรีสุภานายด่านของการท่าเรือนะครับ
ที่มีรายชื่อเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก
ก็สืบเนื่องจากสารานนท์อนุอินนะครับนายทวารของเชียงรายเนี่ยถอนตัวออกไปครับ
ส่วนกองหลังไปดูกันหน่อยครับก็ยังชุดเดิมมีอยู่เยอะเลยนะครับ
ก็มีทั้งพันศาเหมวิบูรณ์สุพรรณทองสงฆ์อดิษรพรมรัก
และยังมีนัตตะพลมารพันธ์ที่คัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ส่วนตัวริมเส้นก็มีธิรทรบุญมาทันนะครับ
แล้วก็มีทริสตองโดรวมไปถึงนรึบดินวีรวัตโนดม
ที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งด้วยนะครับ
กลางครับไปดูชมหน้าค่าตากันหน่อย
ก็มีธนบูลเกษารัฐธิติพันธ์พ่วงจันทร์
รวมถึงชนะทิพย์สงกระสินสารวัตรเดชมิตร
ก็นอกจากนี้ยังมีพีรดลชำรัศมีที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งก็น่าสนใจสำหรับคนนี้นะครับ
ส่วนกองหน้าสามคนครับธิรสินแดงดาอดีศักดิ์ไกรสอนและสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ
ที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบเจ็ดปีครับ
สำหรับเจ็ดนักเตะที่หลุดออกไปนะครับไล่เลี่ยงกันหน่อยว่ามีใครบ้าง
ก็มีคนนี้ครับสรานนท์อนุอินนะครับในทวันของเชียงรายยูไนเต็ด
ก็ขอตัวออกไปนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ
จากนี้ก็มีมิก้าชูนวลศรีกองหลังจากชุดเอเชียนคลับที่หลุดไป
แล้วก็มีทางด้านธนศักดิ์ศรีใสครับของเชียงรายยูไนเต็ด
ศิวากรเตียตระกูลของเชียงรายยูเนเต็ดเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้ก็มีทางด้านวิชาอุทราของสมุทรประการซิตี้ที่หลุดไป
จิตปัญญาที่สุดของประจวบเอฟซีคนนี้ก็น่าเสียดายนะครับ
และอีกหนึ่งคนที่แฟนบอลก็เสียดายมากเลยนะครับ
สำหรับเกิกฤทธวีการที่ชุดคัมแบ็คติดทีมชาติชุดนี้
ก็ต้องลุ้นต่อไปในโอกาสหน้าสำหรับเกิกฤทธิ์นะครับ
จะถ่ายทอดสดให้แฟนได้รับชมกันนะครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไทยเจอกับจีนครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
แล้วจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมหากไทยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าแพ้ในนัดแรกก็ต้องไปชิงที่สามนะครับ
แข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า นาทีครับ